ใครที่ชื่นชอบญี่ปุ่นหรือว่าเคยไปเที่ยวญี่ปุ่น
อาจจะพอคุ้นหูนะคะกับชื่อตลาดปลาซึกิจิค่ะ
ซึ่งก็ขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดปลาเก่าแก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก

ตลาดปลาเก่าแก่แห่งนี้อายุกว่าแปดทศวรรษ
จะต้องย้ายไปอยู่ที่ใหม่นะคะ
ในพื้นที่แห่งใหม่ที่ทางการเขาจัดไว้ให้
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งจากตัวกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเอง

จะเป็นเพราะอะไรติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
นี่คือเสียงที่คุ้นเคยและเป็นเอกลักษณ์ของตลาดปลาซึกิจิ
ตลาดขายส่งปลาและอาหารทะเลสด
ที่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น
แต่นี่คือเสียงที่ดังกึกกล้องในช่วงหลายวันมานี้
เป็นเสียงจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
ที่ไม่เห็นด้วยกับการปิดตลาดปลาซึกิจิเดิม

ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าตลาดปลาซึกิจิ
ตลาดปลาเก่าแก่ซึ่งถูกขนานนามให้เป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
กำลังปิดตำนานในพื้นที่เดิมที่ใช้ค้าขายมานานกว่า แปดสิบ ปี
และที่นี่คือตลาดปลาซึกิจิแห่งใหม่ที่เตรียมการเปิดในสัปดาห์หน้า
การก่อสร้างด้วยงบประมาณ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านเยน หรือราว หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท
ทำให้ตลาดปลาใหม่มีสาธารณูปโภคครบครันและทันสมัย
แต่ผู้ค้ามองว่าสถานที่แห่งใหม่ไม่สะดวกสบายและยังมีข้อกังวลหลายอย่าง
ทั้งการที่ตลาดใหม่ตั้งอยู่ไกล ไปจนถึงข่าวที่มีการตรวจพบสารพิษปนเปื้อน
ในพื้นที่ตลาดใหม่
แม่ค้าวัย เจ็ดสิบห้า ปีคนนี้บอกว่าทางการโตเกียวมองแต่การย้ายตลาดประวัติศาสตร์
ไปยังสถานที่ที่ไม่สะดวกและมีการปนเปื้อน
ไม่คิดว่าจะสามารถค้าขายที่นั่นได้
ถ้าพวกเขายืนยันว่าจะย้าย เธอเข้าใจว่าพวกเขาจะย้ายตลาดไปในที่ที่ดี
แต่ที่ตลาดใหม่ไม่มีอะไรดีเลย
เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวที่เสียดายการจากไปของตลาดเก่า
ที่เป็นเหมือนประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต
ต้องเสร็จสิ้นมาตั้งแต่สองปีที่แล้ว
แต่อุปสรรคหลายอย่างทำให้การย้ายไม่เป็นไปตามกำหนด
แต่คาดว่าอาจถูกเปลี่ยนให้เป็นที่จอดรถ
อำนวยความสะดวกสำหรับการเป็นเจ้าภาพมหากรรมกีฬาโอลิมปิก
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และอาจพัฒนาเป็นอสังหาริมทรัพย์อื่นๆต่อไป
เนื่องจากตั้งอยู่ในทำเลที่ดี โดยอาจมีร้านดั้งเดิมหลงเหลืออยู่บ้างในพื้นที่รอบนอก
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน